จากเหตุการณ์ไฟไหม้วัดที่อ่างทองทีนี้มาดูเหตุการณ์ไฟไหม้รถยนต์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าทันโทษนะฮะสวยผิดหรือเปล่านะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคือรถสองคันเนี่ยมันจอดอยู่
ใต้สายไฟแรงสูงแบบนั้นปรากฏว่าสายไฟเกิดช็อต
พอช็อตเสร็จปุ๊บประกายไฟตกลงมาที่ก่อย่า
พอตกลงมาที่ก่อย่าก่อย่ามันแห้งนะ
ลุกลามไปเที่ยวรถสองคันเนี่ยค่ะซึ่งเขาจอดอยู่
กลายเป็นว่ารถสองคันเนี่ยไหม้เหลือแต่ตอตะโกแบบนี้คุณดูสิ
ไม่ผิดหรอกคำนั้นซวยอะจอดอยู่โดนไฟไหม้เฉยเลยอะ
คุณผู้ชมแล้วเนี่ยฟันขมงโฉงเฉงแบบนี้นะคะ
ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำโหหลายคนที่ผ่านไปบริเวณนั้นเนี่ย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แล้วหลายคนตกอกตกใจนะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเก่งมากค่ะใช้เวลาสักประมาณร่วมสิบนาที
ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่ถามว่าเหลืออะไรอะ
เหลือแบบที่เห็นนี่แหละค่ะจำสภาพก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยนะคะ
นี่คือสภาพความเสียหายของรถที่ถูกไฟไหม้ทั้งสองคันค่ะ
เราไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์เธอเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถทั้งสองคันจอดอยู่ริมถนนใต้สายไฟฟ้าแรงสูง
แล้วก็สายสัญญาณสื่อสารสักพักหนึ่งได้ยินเสียงไฟฟ้าช็อต
พอช็อตเสร็จแล้วเกิดประกายไฟตกใส่ย่าข้างทาง
ตอนนี้ไฟมันย่ามันแห้งด้วยไง
ทำให้ไฟลุกลามไหม้รถทั้งสองคัน
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียง
คนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ ได้ยินเสียงตรงนั้น
มันระเบิดแล้วก็เก็ดสะเก็ดไฟมันลงมาค่ะ
แล้วก็โดนย่าพอโดนย่าแล้วลมมันมาพอดี อ่าฮะ
ไงเนี่ยก็เลยเก็บของก่อนเก็บได้เท่านี้แหละ

อืมน่าเห็นใจมากค่ะเพราะฉะนั้นคือก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะคะ
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้นเหตุเนี่ย
มันเกิดมาจากเรื่องของสายไฟฟ้าแรงสูงมันช็อตเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของความเสียหายค่าเสียหายต่างด้วยเนาะ